เรื่องราวของตัวเลขของคนวงการบันเทิง

คุณผู้ชมนะเอาชุดไปถวายให้กับเจ้าแม่แล้วก็ดูความคืบหน้ากัน
ในการสร้างสะพานที่เจ้าตัวตั้งใจ
จะเดินทางไปกราบไหว้เจ้าแม่นาคีที่เกาะนะฮะ
ทุลักทุเลถ้าจะเดินทางน่ากลัวนะ
หนุ่มก๊อตบอกว่าตอนนี้สร้างไปแล้ว ยี่สิบห้า เมตร

เหลืออีกห้าสิบเมตรก็จะแล้วเสร็จตามต้องการ
สะพานนี้คือยาวระยะทางเท่าไหร่คะ

ยี่สิบห้าบอกห้าสิบแล้วอะไรล่ะ

แล้วก็แน่นอนว่าไปหาเจ้าแม่นาคีทั้งที
ไม่พลาดค่ะขอโชคลาภมาด้วยนะ
ทำการล้วงลูกปิงปองมาจากหายนำโชคหน้าเจ้าแม่นาคีนี่แหละค่ะ

ถูกต้องค่ะแจ๊กกะลีนเก้าสี่ห้า

ขอให้ทุกคนที่ได้ดูข่าวนี้โชคดีหมาน

ส่วนนักร้องลูกทุ่งเจ้าของท่าฮิตคุณผู้ชมค่ะ
นี่เอามือถูจมูกเสียหน่อยนะคะ
รถไปจู่ๆตุ้ม ยางรถแตก รีบเปลี่ยนยางด่วนเลยคุณผู้ชมแหมอัน
ตรายจริงงานนี้ค่ะศรีภรรยาคนสวยอย่างพี่ทิพย์ก็เลยถ่าย
๑๓๗๕๘กรุงเภพธ์มหานคร
หมายถึงเลขทะเบียนรถค่ะหนึ่งขอไข่ยอยักษ์สามเจ็ดห้าแปดกรุงเทพมหานครสามเจ็ดห้าแปดไอ้เลขเนี้ยคุณผู้ชมว่าไม่ได้นะ

ฉันบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดานะ
บอกว่าอยู่กลางคืนกลางคืนเนี่ยแก

ใช่แล้วอย่างที่ขวัญเล่าเลยคุณผู้ชมค่ะ

หรือจะเป็นห้าแปดแปดห้าเลขแก่
ลองไปดูเอาละกันมันมีหลายเลขนะคุณผู้ชมนะ
ไปต่อกันเลยค่ะอีกหนึ่งตัวแม่พี่แคนดี้รากแก่น
คนนี้บอกเลยหลายคนยกให้เป็นเจ้าแม่แคนดี้ไปแล้ว

เรื่องราวสายมูเนี่ยเยอะเลยเอามาฝากกันนะฮะ
ล่าสุดไปหาพี่สาวพี่สาวต้นไม้
ลักษณะที่คล้ายผู้หญิงก็ไปขอพรขอตัวเลขกัน
ในคลิปนี้นะพี่แคนดี้ถามคนที่มาร่วมขอเลขจากพี่สาว
ว่าพี่พี่เห็นเลขอะไรเห็นเลขเดียวกับหนูหรือเปล่า
จะเป็นเลขอะไรนั้นไปฟังกันค่ะ

เนี่ย ชัดเลยแบบชัดเวอร์ชัดเวอร์

เลขห้ากับเลขสามคล้ายกับอะไรเมื่อกี้พี่ยิ่งยง

ก็ลองไป mix and match กันดูแล้วกันคุณผู้ชมนะ ค่ะ
ของแบบนี้นะมันดูรับข้อมูลอย่างเดียวไม่ได้
ต้องใช้มันสมองในการคำนวณ

คุณจะบวกบนบวกล่าง
หมายถึงว่าบนต้นไม้กับร่างต้นไม้ใช่ไหม

จะบอกว่าเมื่อกี้คุณสองคนยังบวกความยาวสะพานไม่ได้เลยนะ

ไม่ได้เน้นหมวกบวกเลขค่ะเน้นจับคู่เอาเลย